เดือดเนี่ยไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แต่เป็นอารมณ์ของคุณแม่ชมพู่ค่ะ
เพราะบอกแล้วว่าพูดก็แล้ว

ไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับกางเกงที่ใช้ลดน้ำหนักค่ะคุณ
คือเธอเนี่ยผอมด้วยตัวเองหลังจากคลอดน้อง

บอกเลยว่าเตือนไปแล้วหลายครั้ง
แต่อีกฝ่ายเนี่ยยังไม่สลด
ยังคงโพสต์ขายผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
แอบอ้างมาเบอร์นี้คุณชมพู่จะว่ายังไงไปฟังค่ะ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ดูข่าวไงถ้าเป็นคนไทยป่ะนี้
ญาติเขาก็ต้องบอกแล้วใช่ไหมเออว่าเออเก็บร้านไหมปิดร้าน
ชอบความญาติก็ต้องบอกบ้างญาติต้องสะกิดบ้างเนาะ
ต่อให้เป็นต่างชาติอะไรก็ตามอย่ายอมค่ะคุณชมพู่
อันนี้มันเป็นเรื่องของเรานะฮะส่วนระยะหลังหลังเวลาใครเห็น
คุณชมพู่ดูดูมกว่าเดิมคุณขาบอกเลยว่าเป็นเพราะว่า
ด้วยความว่าเป็นคุณแม่ไงคุณเขาก็มีน้ำนงน้ำนมใช่ไหม
ปั๊มน้ำนมบ่อยนะฮะให้ลูกแฝดด้วยก็อาจจะทำให้
หน้าอกหน้าใจเนี่ยดูจะอัพไซต์ขึ้นไปกว่าเดิมอีก
งานนี้ค่ะชมพู่บอกเลยว่าคนก็แซวกันเยอะเหลือเกินนะคะ
สำหรับเรื่องนี้แล้วก็ทำให้เธอมีปัญหา

บางทีก็เสียเซลล์เหมือนกันเพราะว่าแบบว่า
มันเกินไปมากอะ มันเกินเรื่องไปมากอะไรอย่างนี้
บางทีก็มันทำให้เราแบบว่าแต่งตัว
แล้วแบบว่าดูรูปร่างเราเปลี่ยนไปมันดูแบบไม่เหมือนเดิม

แต่ว่าพอมองตรงนั้นแล้วมันดูตัวใหญ่
เรื่องเสื้อผ้าในการทำงาน
อย่างบางชุดเราเคยใส่แล้วดูเออโป่งเพลียวอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนดูแน่นหนาตันขึ้นอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เราก็ต้องเจอ

แล้วเห็นแม่ลูกอ่อนเดินมาก็ต่อให้ไม่อุ้มลูกมาก็จะรู้ว่าเนี่ยแม่ลูกอ่อนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ
ความเป็นคุณแม่มากขึ้นนะคะคุณแต่
จริงแล้วคุณชมพู่ยังสวยอยู่มากเลยนะคะ
แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงนี้นะคะให้นมบุตรคุณแม่ก็เลยดุมขึ้นไปสักนิดนึงนะคะ

คุณชมพู่ก็ออกมาบอกเหมือนกันนะกางเกงบ้าอะไร
ใส่ไปลดตั้งยี่สิบกิโลซึ่งมันไม่เป็นความจริงอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ดูคุณภูชมพู่ออกกำลังกายเยอะขนาดนั้นคุณ
เออนะคะก็เป็นไอดอลไปแล้วกันนะจ๊ะ